เฉพาะเรื่องของความเชื่อจริงๆความเชื่อเนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ เราไม่ได้ไปแบบว่าอย่าไปเชื่อหรือว่าอย่าไปงมงายเราไม่ได้บอกคุณผู้ชมแบบนั้นแต่เรื่องของความเชื่อเนี้ยนะที่เรามาเตือนก็คือที่จังหวัดนครราชสีมาเขามีบ่อน้ำผุดที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นบ่อพญานาค แล้วชาวบ้านเนี่ยก็นำน้ำเนี่ยไปดื่มกินไปอุครับอืม ปโภคบริโภคซึ่งทางสาธารณสุขรวมไปถึงโรงพยาบาลบัวใหญ่เองเขาก็ออกประกาศเตือนแล้ว
นำน้ำไปอุปโภคบริโภคเพราะอาจจะมีสารปนเปื้อนอยู่ได้ ค่ะเล่าย้อนหลังอีกสักนิดนึงคือเรื่องของเรื่องไอ้น้ำผุดที่มันโผล่พรวดขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย ชาวบ้านที่นั่นเขาเชื่อ ว่ามันเป็นทางผ่านเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่าง เมือง บาดาลกับโลกมนุษย์อืม จะ เขา เชื่อ เออ เมือง บาดาลกับโลก มนุษย์ ก็คือเป็นเหมือนบ่อพญานาคอะเอาง่ายๆ แล้วความลึกเนี่ยก็คือเอาไม้ไผ่หย่อนลงไปตรวจแล้ว ลึกกว่า พูดแบบนี้เลยมันลึกมาก

แล้วก็มาให้หลานเนี่ยดื่มกิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมมันแค่เป็นความเชื่อไม่ได้มีใครยืนยันว่าน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นสามารถทำให้รักษาโรคต่างๆได้เพราะฉะนั้นแล้วให้เชื่อฟังทางสาธารณสุขกับทางโรงพยาบาลดีที่สุดเพราะว่าเขาเนี่ยนำน้ำไปตรวจสอบแล้วว่าในครับ น้ำมันมีสารปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียอยู่จริงๆและในน้ำก็
เป็นกรดด้วย ไม่ได้ยืนยันว่าดื่มแล้วจะหายจากอาการเจ็บป่วยใดๆแต่อาจจะเจ็บป่วยเพิ่มมากขึ้นถ้าคุณยังคงดื่มกินอย่างต่อเนื่องเพราะว่าคุณอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดถึงขั้นเสียชีวิตได้ที่เรานำมาบอกเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของความเชื่อมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแต่เรื่องของสุขอนามัยเราก็เป็นห่วงเป็นใยไม่อยากละเลยก็อยากจะบอกคุณผู้ชมเหมือนกันว่า